มีจงอางสองตัวโผล่มาที่บ้าน

อาจจะเย็นไงตำรวจจับงูตำรวจจับไม่เป็น
เลยต้องมีการแจ้งให้กู้ภัยตามมาจับอีกทีพี่ตำรวจยืนคุมเชิงให้ฮะ
สุดท้ายทีมจับงูของมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมแห่งประเทศไทย
มาบ้านเลขที่ ห้าสิบสอง หมู่สี่ เป็นบ้านของณดม นายอุดมจันทคุณ
บอกตัวแรกเจอสองตัวใช่ไหมตัวแรกเนี่ยมันไปซุกอยู่ที่คอห่านอยู่ที่ฐาน
ฐานของซ่วมเก่าไม่ได้ใช้แล้วล่ะแต่กว่าจะงัดออกมาได้เหงื่อท่วมเหมือนกันฮะ
ไปไปมาที่แจ้งว่าเป็นจงอางพอดูตัวแรกเฮ้ยตัวมันใหญ่จริง
เป็นงูสิงสองเมตรเกือบจะสามเมตรก็ตัวไม่ธรรมดา
งูสิงไม่มีพิษถูกไหมแต่ว่าเวลามันกัดเนี่ยบางทีคมเขี้ยวมันรุนแรงเหมือนกัน
เห็นไหมพี่เจ้าหน้าที่ใช้ความชำนาญแล้วพี่เขาชำนาญจริง
จับแบบนี้ไอ้เจ้างูสิงทำอะไรพี่เขาไม่ได้เลย
สุดท้ายก็จับใส่กระสอบปุ๋ยเตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินี่ตัวแรก
อีกตัวหนึ่งจับได้เหมือนกันฮะอีกตัวหนึ่งไม่ใช่จงอาง
เอ้าสองตัวไม่ใช่จงอางเหรอตัวแรกงูสิงอีกตัวหนึ่งมันก็ไม่ธรรมดา
มันคืองูเห่าฮะงูเห่ากับงูสิงไอ้คู่นี้มันมาฟัดกันที่บ้านของน้าดม
มันเลยมีบาดแผลทั้งคู่แจ้งตำรวจตำรวจจับงูไม่เป็นเลยแจ้งกู้ภัย
กู้ภัยมาจับงูให้เรียบร้อยนะครับนี่คือสองภารกิจปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ไกลบ้านของน้าดมหน่อยก็แล้วกันพี่กู้ภัยอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวี
ชมข่าวนี้ฮะงูฉกเขียดงูฉกเขียดด้วยความเร็วไวแสง
สองรูนี้มันเชื่อมกันอยู่ แล้วเจ้าเขียดลงไปงูคุมเชิงจากด้านนอก อ่า
รู้แล้วไอ้เขียดน้อยอยู่ในนี้งูพุ่งปรุดลงไปเลยฮะและ ที่โผล่มาคือเจ้าเขียดครับ
หู ไม่ใช่หัวงูนะฮะเป็นเขียดพยายามจะหนีออกจากรู ไม่ใช่งูไม่ใช่หัวงูนะ
แต่งูกัดเขียดเอาไว้เรียบร้อยแล้วที่โผล่มาได้หน่อยหนึ่งขาข้างขวา
โดนงูกัดเอาไว้สุดท้ายเจ้าเขียดตัวนี้เป็นไงบายบายสู่ขิดตายเจองูกัดไปนะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยพยายามจะตีเลขเห็นสองรูเห็นสองข้างเห็นสองรู
รูเขียดเห็นสองข้างรองเท้าก็ยังตีไม่ออกก็เลยกระซิบพี่เจ้าของบ้าน
เอาง่ายๆชัดๆเลยแล้วกันนี่ช่วง ปลายนวมแล้วดังนั้นเจ้าของบ้านเขาเลยบอกว่าบ้านนี้บ้านเลขที่ อะ
ขอหมู่ด้วยได้ไหมเผื่อจะ เอาเหรอ จะได้สามตัวไง หมู่ไม่เอา เอาแค่นี้ไปเลยเพราะหมู่มันเลขตัวเดียว

คุณผู้ชมโชคใครโชคมันนะฮะ ช่วง ครับ